การฝึกผสมปราบเรือดำน้ำระหว่างประเทศ
ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือไทยกับสหรัฐอเมริกา
โดยในปีนี้สหรัฐก็ได้นำเรือดำน้ำรูปแบบใหม่
มาแสดงแสนยานุภาพให้ได้เห็นในหลายรูปแบบด้วยกัน
ซึ่งนอกจากจะได้ความรู้ถึงภัยคุกคามทางทะเล

ยังสามารถนำมาปรับใช้ในการปกป้องทรัพยากรทางทะเลได้ด้วย
ไปติดตามจากรายงานของคุณภัยศาลเสาเกลียวครับ
ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ทะเลอันดามัน
ห่างจากชายฝั่งจังหวัดภูเก็ตประมาณ หกสิบ ไมล์
กำลังฝึกปรับเรือดำน้ำร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา
ภายใต้รหัส Guardian C สองพันสิบหก

ได้นำเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ ยู เอส เอส ซานฟรานซิสโกชั้นลอสแองเจลิส
และเรือพิฆาตป้องกันภัยทางอากาศ ยู เอส เอส Stethem
ซึ่งเป็นเรือที่ติดตั้งระบบอาวุธที่ทันสมัยที่สุดของสหรัฐ
ทั้งระบบเรดาร์จีสที่ถือว่าเป็นระบบอาวุธป้องกันที่ดีที่สุด
มีเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมยุคใหม่ในการต่อเรือ
และระบบควบคุมความเสียหายจากขีปนาวุธต่อต้านเรือ
ยู เอส เอส Stethem ถูกออกแบบให้เป็นเรือบรรทุกสุดยอดอาวุธทางทะเล
มีระบบป้องกันตัวในระยะประชิด

ในขณะที่กองทัพเรือไทยได้นำเรือหลวงจักรีนฤเบศร
เรือหลวงตากสิน เรือหลวงนเรศวร
เข้ามาร่วมปฏิบัติการฝึกในครั้งนี้ด้วยครับ
ที่กำลังดำลงไปในทะเลลึก เพื่อให้เรือรบไทยตรวจจับด้วยระบบโซน่า
รูปแบบการฝึกปราบเรือดำน้ำในครั้งนี้
ได้จัดรูปขบวนให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือควบคุมสั่งการ
จำลองสถานการณ์ว่าเรือดำน้ำของข้าศึกจะเข้าโจมตีเรือเหล่านี้
ภายหลังรับแจ้งว่าอาจมีเรือดำน้ำอยู่ห่างจากเรือจักรีนฤเบศรประมาณ สิบสี่ ไมล์
จึงต้องปฏิบัติการทิ้งโซน่าชักหย่อน เพื่อตรวจพิสูจน์ทราบว่ามีเรือดำน้ำอยู่บริเวณดังกล่าวหรือไม่
หากตรวจพบก็จะแจ้งพิกัดมายังเรือหลวงจักรีนฤเบศรเพื่อแจ้งให้เรือพิฆาตเข้าโจมตีเรือดำน้ำทันที
ในขณะที่เรือหลวงตากสินจะเข้าคุ้มกันเรือจักรีนฤเบศรไม่ให้เรือดำน้ำเข้ามาใกล้ในระยะประชิด
ทั้งหมดนี้คือการฝึกร่วมภายใต้รหัส Guardian Sea สองพันสิบหก เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้
และประสบการณ์ในการวางแผนปราบปรามภัยคุกคามทางทะเลในรูปแบบใหม่
และยังทำให้ได้รับทราบเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะนำมาประยุกต์เพื่อป้องกันทรัพยากรและพิทักษ์น่านน้ำของไทยได้
ไพศาล สกเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน